กลับมาช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวเวียดนามกันหน่อยครับ
ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่ภาคกลางของเวียดนามกำลังเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดนั้นมีสายการบินบางกอกแอร์เวสนะครับ
มีการเปิดเส้นทางบินตรงไปที่ดานังของเวียดนามเป็นครั้งแรกด้วย
มีความน่าสนใจอย่างไรติดตามจากรายงานของคุณกาญจนาปลื้มจิตครับ
โรงแรมหรูระดับ ห้า ดาวริมชายฝั่งทะเลอันเงียบสงบ

ทำให้นักท่องเที่ยวจากประเทศแถบยุโรปและเอเชีย

เลือกเมืองดานังทางตอนกลางของประเทศเวียดนาม
เป็นจุดหมายปลายทางสำหรับการพักผ่อน

เพิ่มขึ้นถึงร้อยละสิบห้าในเวลาเพียงหนึ่งปี
ด้วยจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง
เปิดเส้นทางบินกรุงเทพดานัง

ที่เป็นเมืองอยู่ชายทะเลนะครับ
แล้วก็เมืองรอบข้าง
ตลอดจนถึง สนามกอล์ฟ
หรือว่ากิจกรรมต่างซึ่งอยู่ในบริเวณนี้นะครับ
ก็น่าที่จะเป็นจุดที่น่าสนใจ
สำหรับนักท่องเที่ยวชาวไทยนะครับ
สำหรับ ที่เรามองอีกอันก็คือ

ที่เดินทางเข้ามาผ่านประเทศไทย
เพื่อเข้ามายังภูมิภาคนี้
จากสนามบินสุวรรณภูมิถึงดานัง
ใช้เวลาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที

ให้มาต่อเครื่องที่บ้านเราแทน
โดยสถานที่ตั้งของกรุงเทพนะครับลักษณะของภูมิศาสตร์เนี่ย
ระยะทางเราได้เปรียบนะครับถ้าถือว่าบินจากยุโรปเข้ามา
หรือว่าแม้แต่เป็นเอเชียตะวันออก
เข้ามาจากกรุงเทพแล้วต่อเครื่องเข้ามา
ก็ยังใกล้กว่าที่จะต้องบินลงไปถึงสิงคโปร์

คร่าวเราก็มองดูว่าความสะดวกนี้อย่างน้อย
ก็น่าจะประหยัดเวลาในการเดินทางได้
ก็ห้าหกชั่วโมงแล้วครับ I have been here for several years, and when I first started working here.
ผู้บริหารเชนโรงแรมระดับ ห้า ดาว

ช่วยขับเคลื่อนให้นักท่องเที่ยวทั้งยุโรปและเอเชีย
เยือนดานางเพิ่มสูงขึ้น
ขณะที่ข้อมูลจากการท่องเที่ยวภาคกลางของเวียดนาม

เที่ยวบินตรงจากไทยสู่ดานัง
จะช่วยผลักดันให้ยอดนักท่องเที่ยวเพิ่มสูงขึ้น
ปัจจุบันดานังมีห้องพักมากถึง หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสาม ห้อง

เตรียมจะมาเปิดใหม่อีกอย่างน้อย สาม แห่ง
แล้วก็จะสร้างห้องพักเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อย สองพัน ห้อง
ในระยะแรกสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส
ประเมินว่าจะมีผู้โดยสารต่อเที่ยวบิน
เฉลี่ยร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ และหลังจาก หก เดือนไปแล้ว

กาญจนาปลื้มจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ใช้เวลาบินประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็น่าสนใจมากเหมือนกันนะครับ